มีคลิปแอบถ่ายคลิปหนึ่งให้ดู
เป็นคลิปที่ดูแล้วแบบโอ้โหสะเทือนใจมาก
หลานชายแท้ใช้คำพูดแบบนี้เหรอคะ

ซัดวาจาขู่ฆ่ายาย
ลองฟังกันไหมคะเชิญชมคลิปค่ะ

อยู่ไหนโอ้โห

ทางออกก็ใช้แท้
ฟันไม้ขาดเลย ฟันนิ้วก็ขาดไป
โซ่ใหญ่ขนาดนี้
รู้สึกยังไงคะ โอ้ยนะฮะ แล้วยายอายุเกือบแปดสิบแล้วอะ
พูดกับผู้สูงอายุแบบนี้ ใช่ ใช่ค่ะนี่แหละค่ะสุดท้ายแล้วชาวบ้านบอกว่ามันเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินอะ
ทนไม่ไหวแล้วอะต้องแอบถ่ายเอามาแฉแบบนี้นะคะ เป็นชาวบ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ตำบลไทรน้อย
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ต้องถ่ายคลิปไว้อะเราอาจจะไม่ได้เห็นภาพหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่แค่เสียงมันก็แบบโอ้โห ประโยคนี้กินเดี๋ยวนี้กินเข้าไปกินไปหรือยัง เดี๋ยวแซงเดี๋ยวแทงไส้ไหลเลย
เนี่ยค่ะ แค่ฟังเสียงมันก็รู้สึกเจ็บจี๊ดแล้วนะ นี่คุณผู้ชมคือโดนทำร้ายร่างกายอะเจ็บกายโดนทำร้ายใจเนี่ยด้วยคำพูดเนี่ยมันเจ็บใจนะ
นี่สุดท้ายแล้ว ต้องไปแจ้งตำรวจมูลนิธิปวีนาหงสกุลนะคะให้มาตรวจสอบให้มาช่วยเหลือคุณยายค่ะ
กระทั่งช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะ
พร้อมด้วยตำรวจสพไซน้อยพมจังหวัดนนทบุรีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ
ไปพบกับคุณยายนี่นี่ดูจังหวะนี้นะคะ
ครับคุณยายนั่งพิงโซฟาอยู่ที่พื้นคุณยายพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ
เพราะว่าคุณยายป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ อืมชาวบ้านบอกว่าลูกสาวคุณยายเนี่ย
มีครอบครัวอยู่ต่างประเทศแล้วก็จะกลับมาเยี่ยมคุณยายปีละครั้ง
ล่าสุดก็คือสามเดือนที่ผ่านมาพยายามที่จะพาคุณยายไปอยู่ต่างประเทศด้วย
แต่ตอนนั้นลูกสาวบอกว่าเอกสารมันไม่เรียบร้อยก็เลยฝากคุณยายไว้ให้หลานชายเลี้ยง
แล้วก็ลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศช่วยจ่ายค่าดูแลให้เดือนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ทิ้งรถยนต์ไว้ให้หนึ่งคันเพื่อให้พาคุณยายออกไปข้างนอกบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงหลานสะพ้ายดุด่าคุณยายพร้อมกับทุบตีทั้งเช้าเย็นทุกวันทุกวันนะคะ
เคยแจ้งไปที่อบตแล้วนะให้มาตรวจสอบอบตมาไหมมาตักเตือนแล้วค่ะ
แต่ว่าหลานชายหลานสะพ้ายเนี่ยก็ยังดุด่าทำร้ายร่างกายคุณยายเช่นเดิมนะคะ
ตำรวจก็เลยเชิญตัวหลานสะพ้ายไปพูดคุยรายละเอียดที่โรงพัก
แล้วก็พาคุณยายไปที่โรงพยาบาลไปตรวจสอบร่างกาย
ลองฟังหลานชายบอกไหม ลองฟังหลานชายพูดไหม
หลานยอมรับไหม หลานยอมรับไหมลองฟังดูนะคะฟังขึ้นเปล่า
หลานชายคุณยายยืนยันว่าตัวเองไม่เคยทำร้ายร่างกายคุณยายแต่
ยอมรับว่าเสียงดังใส่คุณยายเพราะคุณยายเนี่ยหูไม่ค่อยได้ยินก็เลยต้องเสียงดัง
และจะต่อว่าเวลาเฉพาะเข้าห้องน้ำแล้วคุณยายคือเหมือนไม่ราดน้ำ
เท่านั้นเนี่ยนะคะที่ให้กวาดบ้านอ๋อบังคับให้คุณยายกวาดบ้านด้วยที่ให้กวาดบ้านเนี่ยเพราะหมอให้ออกกำลังกาย

ใช่ เขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมว่าฟังขึ้นไหมคะ ลองฟังจากเจ้าตัวไหมคะ

เวลาถ่ายนะแกถ่ายยังไม่เคยลาดเลยผมก็ต้องไปลาดน้ำให้
บางทีก็ฉี่ ตรงข้างไอ้กำแพงอะ ฉี่ข้างกำแพง ผมให้เขาถูผมก็ช่วยถูด้วยนะไม่ใช่ว่าผมไม่ไม่ไม่เช็ดนะผมก็ช่วยแกถูแล้วแกก็ถูด้วยเพราะว่าถ้าให้แกกินกับนอนอย่างเดียวอะ ติดเตียงแล้วใครจะเลี้ยงดูอะติดเตียงอะ
ผมว่าเสียงดังเพราะเขาไม่ค่อยได้ยินลบออกไม่ค่อยฟัง

ญาติพี่ ไม่ได้ญาติมูลนิธิ
ญาติพี่พี่ต้องเลี้ยงสุดความสามารถก่อน
แล้วแกบอกว่า ใครมายุ่งเรื่องแกแกไม่ชอบเลย แล้วก็ไม่ค่อยความช่วยเหลือเขา
แล้วจะยังไงคุณไปทุบตีคนแก่
คุณปวีนาหงษกุลบอกว่าได้ติดต่อลูกของคุณยายที่อยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ
ซึ่งลูกก็ยินยอมให้คุณยายไปอยู่ในความดูแลของพมจังหวัดนนทบุรี
เบื้องต้นส่งตัวคุณยายไปตรวจสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
ว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือไม่

ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใคร

รอผลตรวจร่างกายพร้อมทั้งใบสอบพยานในที่เกิดเหตุ
เรื่องของการได้ยินเสียงการถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เสียงด่าทอต่างเนี่ยนะคะ
ต้องดูด้วยว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการทำร้ายร่างกายหรือไม่อย่างไร
ถ้าเกิดหลักฐานชัดก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปว่า
ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บหรือบาดเจ็บสาหัส
สำหรับหลานสะพ้ายแล้วก็หลานชาย
คืออย่างคลิปที่เราเปิดมันเป็นการอัดเสียงใช่ไหม
ข่มขู่แต่ยังไม่รู้ว่ามีการทำร้ายร่างกายจริงหรือเปล่า
เรื่องเสียงเนี่ยผมพูดหน่อย
คนแก่เนี่ย หูตึงเราเข้าใจแ ต่ลักษณะการพูดมันต่างกันครับเออ
บางทีเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนแก่หูตึงเนี่ย
ยายกินข้าวแบบนี้เราเข้าใจได้
แต่แบบนี่แทงไส้ไหลเลย

คือคนแก่ก็คือเด็กอีกครั้งแหละครับ
เมื่อก่อนเราล้างก้นให้ลูก
คนแก่วันหนึ่งเราก็ต้องกลับไปดูแลเขาแบบนั้นแหละ
ใช่คือแล้วที่อ้างบอกว่าให้กวาดขยะ
เพราะว่าคุณหมอให้ออกกำลังกายมันใช่หรือเปล่า?
อย่างคุณอาม่าคุณยายของปุ้ยเนี่ย

แต่สิ่งที่ทำคือออกกำลังกายคือให้เขาหัดเดิน

เขาก็ไม่ได้อยากไปยุ่งเรื่องในครอบครัวท่านหรอกนะ

สังคมต้องดูแลกัน นะครับอืม ใช่ นะคะ อาจจะต้องใช้ความอดทนซะหน่อย
การอยู่กับคนแก่และยิ่งมีอาการหูไม่ค่อยได้ยินมีอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ